คุณผู้ชมคะใครฆ่าน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร
พบตรบอกมิถุนายนนี้มีคำตอบให้สังคมพอใจแน่
มิถุนายนนี้มีสามสิบวันนะคะคุณ
ใช่ค่ะพบตรยังไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นวันไหน
แต่บอกมิถุนายนนี้มีคำตอบให้สังคมแน่
มีการรวบรวมพยายหลักฐานจนกระทั่งได้หลักฐานชิ้นสำคัญ
จนกระทั่งตรวจดีเอ็นเอรู้ตัวบุคคล
และคาดว่าน่าจะมีการออกหมายจับในสามข้อหาด้วยกันนะคะ
เป็นการแถลงจากพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ทำให้คนเนี่ยกลับมาฮือฮา
แล้วก็พูดถึงคดีของน้องชมพู่อีกครั้ง
ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้เด็กหญิงวัยสามขวบที่ขึ้นไปเสียชีวิตอยู่บนภูเหล็กไฟ
โดยที่ ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าสรุปแล้วน้องขึ้นไปที่นั่นได้ยังไง
และใครทำให้น้องเสียชีวิตนะคะ
เรื่องนี้ค่ะพบตรบอกว่าฝ่ายสืบสวนรวบรวมทั้งพยานแวดล้อม
พยานบุคคลแล้วก็หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ตอนนี้เตรียมออกหมายจับสามข้อหาค่ะ
ข้อหาแรกคือพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากปีดามันดา
ข้อหาที่สองคือกักค้างนวงเหนียวผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
และข้อหาที่สามคือลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพนะคะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยพบตรบอกว่าหลักฐานสำคัญที่เจอนี่นะ
ก็คือเส้นขนสามเส้นหลายคนน่าจะยังจำกันได้ว่ามันมีหลักฐานชิ้นนี้อยู่บนกางเกง
อยู่บนรองเท้าอยู่ตรงจุดที่พบศพน้องชมพู่นะคะ
นางสาวิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่ค่ะพอได้ยินข่าวนี้ก็บอกว่ามีความหวังแล้วก็ดีใจ
รอที่จะให้ตำรวจเนี่ยสรุปสำนวนคดีเพราะว่าหนึ่งปีกับอีกประมาณยี่สิบกว่าวันเนี่ย
เป็นสิ่งที่ครอบครัวเฝ้ารอมาตลอดรอด้วยความหวังว่าสุดท้ายแล้ว
ตำรวจจะจับตัวคนร้ายได้ส่วนหลักฐานเรื่องเส้นขนสามเส้นเนี่ย
แม่บอกว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่คงจะนำไปประกอบกับหลักฐานอื่น
นำไปสู่การจับตัวคนร้ายนะคะ แม่บอกแม่มั่นใจว่าตำรวจจะไม่จับแพะ
และเธอเองก็มีคนที่สงสัยอยู่ในใจด้วย
หรือว่าพ่อแบมนะคะพยานสำคัญในคดีนี้ที่บอกว่าเห็นลุงพลอยู่ที่สวนยางข้างบ้าน
แบมก็บอกว่าดีใจเหมือนกันที่ตำรวจเนี่ยในที่สุดจะมีการออกหมายจับคนร้ายสักที
เพราะเขาเองในฐานะพยานเนี่ยก็อยู่แบบหวั่นเหมือนกัน
ก็ดีใจอยู่ครับ เพราะว่าผมต้องอยู่แบบหวาดระแวง
ผมกลัวเหมือนกันครับ จะแยกแยะคนดีคนไม่ดี
เราก็คอยระแวงอยู่กลัวเป็นคนดีแล้วเรา ไป คิดว่า
เขาเป็นคนร้ายหรือต้อง คอยระแวงอย่างนั้นอย่างนี้ครับ
ถ้าเรื่องมันจะจบแล้วก็จะจับคนร้ายได้ก็
ผมก็คิดว่า ดีใจครับ จะได้ผ่านพ้นจุดนี้ไปสักทีครับ
หลังจากที่ไปพูดคุยกับทั้งพ่อแบมพยานปากสำคัญในคดีนี้
แล้วก็พ่อแม่น้องชมพู่เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปดูที่บ้านลุงพลด้วย
ก็ต้องบอกว่าเป็นบุคคลสำคัญในคดีค่ะ
สื่อก็ให้การจับตาและสังคมก็ให้การจับตาอยู่ตลอดเหมือนกันนะคะ

หน้าบ้านลุงพลหรือว่านายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่นะคะ

ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าทั้งลุงพลกับป้าแตนและลูกชายเนี่ยเดินทางออกจากบ้านกกอก
ไปที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครก็คือบ้านพ่อลุงพลตั้งแต่บ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ
หน้าบ้านก็เลยมีแค่เหล่ายูทูบเบอร์ที่คอยติดตามชีวิตลุงพลเนี่ยอยู่หน้าบ้านเท่านั้นเอง
แต่เห็นเขาบอกว่าพรุ่งนี้ลุงพลจะกลับมาที่บ้านนะคะ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไง